คุณผู้ชมมาดูที่จังหวัดขอนแก่นค่ะมีคนร้ายบุกไซต์งานก่อสร้าง
เข้าไปขโมยทรัพย์สินหายเกลี้ยงเลยค่ะ
แอบอยู่ในไซส์งานนั่นแหละรอเข้ามาก่อเหตุอีกครั้ง
แล้วมาจริงจริงด้วยค่ะและภาพกล้องวงจรปิดก็มีนะคะ

เป็นกล้องวงจรปิดจากไซส์งานก่อสร้างสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ริมถนนมิตรภาพค่ะที่จังหวัดขอนแก่น
คนร้ายเป็นผู้ชายผอมสูงนะคะสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรค่ะ
เสื้อเชิดแขนสั้นสีน้ำเงินกางเกงขาสั้นสีเขียว
ใช้เสื้อคลุมหัวสวมหมวกแก๊ปทับไปอีก
ถือไฟฉายพร้อมกระเป๋าสะพายมาเลยค่ะ
งัดประตูเข้าไปรื้อค้นทรัพย์สินตามโต๊ะทำงาน
ก่อนจะได้ทรัพย์สินหลบหนีไปเหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองของวันที่แปดตุลาคม

นำหลักฐานก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดนี่แหละค่ะ

พันธุ์ตำรวจเอกรุ่งศักดิ์จงกลรัฐ
ผู้กำกับการสภ.เวฬุวันเปิดเผยค่ะ
หลังจากรับแจ้งชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปหาเบาะแสคนร้าย
กระทั่งทราบว่าคนร้ายชื่อว่านายนบพลทองสแก่ค่ะ
ทางการสืบสวนสอบสวนเชื่อว่าคนร้ายน่าจะย้อนกลับมาก่อเหตุซ้ำอีก

นำกำลังไปดักซุ่มจับอยู่ที่จุดเกิดเหตุนั่นแหละ
คนร้ายย้อนกลับมาจริงค่ะย้อนลงย้อนกลับมาก่อเหตุซ้ำ
ตำรวจรวบตัวก่อนนำตัวไปตรวจค้นที่ห้องพัก
อยู่ฝั่งตรงข้ามกับจุดเกิดเหตุนั่นเอง
พบของกลางที่ถูกขโมยไปมีสามรายการค่ะ
ปอร์ตไลท์สองดวงหินเจียหนึ่งเครื่อง
นำตัวไปตรวจปัสสาวะหาสารเสพติด

ผู้ต้องหารับสารภาพว่าลงมือก่อเหตุจริง
โดยอ้างอีกว่าเป็นการก่อเหตุครั้งแรกนะ

และจะเอาเงินไปซื้อยาบ้ามาเสพ
แต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อว่าเป็นการก่อเหตุเพียงครั้งเดียว
เพราะภาพจากกล้องวงจรปิดก็มีไงคะ ค่ะ
พฤติการของคนร้ายและข้อมูลการสืบสวนสอบสวน
เชื่อว่าจะก่อเหตุที่ไซส์ก่อสร้างมาแล้วหลายครั้ง
และจะมีการสอบสวนขยายผลต่อไปค่ะ
ส่วนยาบ้าผู้ต้องหารับว่าซื้อมาจากในต้น

ตำรวจก็ต้องไปตามในต้นอีก
ในต้นก็เลยโดนจับไปอีกเป็นผู้ขายนะคะ
ถูกจับไปอีกในข้อหาจำหน่ายยาเสพติดค่ะ